คุณพิมพ์ริพายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่เธอมีกล่องสุ่มออกมาค่ะ
ช่วงต้นต้นก็เป็นกล่องสุ่มหนึ่งแสนมาเป็นกล่องสุ่มหนึ่งหมื่น
แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยโอ้โหทำเงินร้อยล้านในเวลาไม่กี่นาที

ใช่เธอไม่ได้บอกนะว่าในกล่องมีอะไรแต่คนก็พร้อมจะซื้อ
กล้าจะซื้อกล้าจะจ่ายเงินบางคนก็ได้ของในกล่องที่มันเกินราคาที่จ่ายไป
บางคนก็บอกแม่ไม่คุ้มราคาก็มี
ก็มีมันมีสองมุมแต่คนนี้ซื้อกล่องสุ่มหนึ่งหมื่นบาทนะคะ

แล้วเขาบอกว่าแกะแกะไปแกะมามีกุญแจรถแล้วคนนี้เป็นคนดังเหรอ

หมูทอดเจ๊จง โอ้โหยังอร่อย
ใช่ค่ะเจ๊จงเนี่ยซื้อกล่องสุ่มคุณพิมริพาย
ซื้อด้วยใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
จริงเจ๊จงต้องซื้อหนึ่งแสนระดับเจ๊จง

แกะกล่องนะก็เจอมีกระติกน้ำมีน้ำหอมมีเครื่องสำอาง

อะไรหมื่นนึงมีแค่นี้เหรอ?

นี่มีกล่องเล็กกล่องน้อยอีกเนี่ย อันนี้อะไรมันคืออะไรเป็นกล่องเล็กนะ ก็ต้องลองแกะเข้าไปอีก เออซ่อนหลายชั้นจัง
อุ้ยเจ๊จงอะไรเจ๊จงดีใจ เจ๊จงลุ้นเหรอ เจ๊จงดีใจ มันคือกุญแจรถ กุญแจรถจักรยานยนต์

รถจักรยานยนต์แล้วก็ของอีกเพียบเลย

สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ เจ๊ก็ได้รับกล่องสุ่มแล้ว
แต่ว่าเจ๊คือเจ๊เอฟอย่างอื่นมาด้วยนะคะข้างข้างเนี้ย

หมอนหมอนแบบต่างจังหวัดอะค่ะ
นะคะสองใบแล้วก็
อะไรก็ไม่รู้อะหนึ่งอัน
แล้วก็กล่องสุ่มตามใจพิมพิพาย
ใส่อะไรก็ได้มูลค่าเท่าไหร่ก็ได้หนึ่ง

กล่องเหมือนโทรศัพท์เลยไฟโทรศัพท์เลย

โอ้ อะไรอะ นี่คืออะไรอะ พี่แม่ อะไรอะ เอ้ยมันไม่ใช่ น้ำหอมไง

แกะแกะ อะไรอะ กุญแจรถจริงๆด้วย อื้อหือ

พิมพ์ริพายนี่คือไม่ใช่ว่าจะซื้อกันได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะ

แป๊บเดียวหมดนะแป๊บเดียวหมด

ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเงินอีกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าคุณพิมพิพายจะกล่องหมื่นกล่องแสนไง

เดี๋ยวรอจังหวะคุณพิมพิพายกล่องละล้านเนี่ย

แต่ถ้าได้รถคันหนึ่งนี่ไม่ให้ใครเลยนะ

ตอนนี้เนี่ยมีชาวเมียนมาที่เขาอพยพมาอยู่ในศูนย์ลี้ภัยที่แม่สอดจังหวัดตากกันอยู่เยอะนะฮะหลายพันคน